เดี๋ยวจะเปรียบตั๊กเป็นชีวิตซินโดเรลล่าเลย
เพราะว่าสามีตั๊กเขาเคยผ่านผ่านการแต่งงานมาแล้ว

เจ้าชายในซินเดอเรลล่าไม่ได้ผ่านอะไรมานี่

แล้วก็เลี้ยงลูกเอง

คุณคิดว่าดิฉันจะแต่งงานกับคุณบุญชัย

คุณบุญชัยมีกี่ปางมีกี่ภาค

ช่วงแรก ๆ เราไม่รู้เนาะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ไม่ได้เจ้าชู้อะ

คุณบุญชัยกลับบ้านมาถึงกอดตั๊ก
ไม่เคยแสดงความรังเกียจว่าเมียตัวเองอ้วน

คิ้วไม่มีนะวันนั้นโกนคิ้วด้วย
มีแต่มากอดมาหอมให้กำลังใจ
แม่โอเคนะวันนี้แม่ความดันดีชีพจรดี

แต่ไม่เคยลืมมุมที่เขาแบบมีอะ
มีอารมณ์ที่แบบ ไม่เคยว่าเลยว่า เราแบบ ลดหน่อยสิ
ไม่เคยไม่ไม่เคยออกจากปากคุณบุญชัยเลยนะ อืม
ช่วงแม่ป่วยช่วงช่วงที่ตั๊กโกนหัวบวชเนี่ย
เป็นช่วงที่ตั๊กตกต่ำที่สุดแล้ว
เพราะว่า ตั๊กกำลังจะเสียมิตรภาพ
แล้วก็กัลยาณมิตรแล้วก็แม่ไปในคนเดียวกัน
คุณบุญชัยไม่เคยทำอะไรให้ตั๊กต้องรู้สึกแย่ไปกว่านั้นเลย
ไม่เคยมีอะไรเข้ามาในหูว่าเขาไปไหน

มีผู้หญิงอยู่กับเขามีภาพหลุดมา

จะไม่ให้ตักรักผู้ชายคนนี้หรอ อืม

แต่เขาไม่เคยเห็นในมุมนั้น

เหลือแต่ตัวก็ยังรัก วันนี้ขาดเขาไม่ได้ใช่ไหม รัก ใช่ และทิ้งไม่ลงด้วย แล้วก็อย่าทิ้งดิฉันด้วย อืม